มค
ถ้าเปิดรับบริจาคจะเอาไปทำอะไรบ้าง
คือเปิดรับบริจาคนะตอนนี้คือ
แต่ณตอนเนี้ยยังไม่รู้ยอดเพราะว่าทั้งวันเนี่ย

ถ้ายอดมันถึงเราปิดบัญชีเลยค่ะ

ใช้หนี้ ใช้หนี้

จะเอาเงินไหนมาให้เราเขาไม่ใช่เทวดา
สุดท้ายมาก็ไม่มีไม่เคยมีคำขอโทษ
ครั้งเดียวที่น้ำพึ่งขอโทษคือต่อหน้านักข่าว

เขาเขาเหมือนจะช่วยเราได้คือแค่วางเงินประกันศาล
แต่นั่นคือการวางเพื่อบรรเทาโทษเขา

สุดท้ายมาปรึกษาที่ทนายถึงได้รู้ว่า
ขบวนการข้อกฎหมายมันค่อนข้างมีขั้นมีตอนเยอะ
ขั้นตอนของแต่ละอย่างกว่าเราจะได้เงินจาก ฝ่าศาลจะตัดสิน

คือวันนี้ตัดสินพรุ่งนี้เราเดินไปเอาเงินเขาเลยหกล้าน
กฎหมายจะมีช่องโหว่ที่เอื้ออำนวยให้กับคู่กรณี
คนทำผิดมากกว่าคนที่เป็นเหยื่อ
คนที่เป็นเหยื่อหลังจากคือเราศาลตัดสินแล้ว

สุดท้ายมาคนเป็นเหยื่อต้องมาตามต่อไปเรื่อย
แต่ไม่มีหน่วยงานไหนที่เข้ามาช่วย

สำหรับหัวข้อของคดีน้องการ์ตูนนะคะ
คุณผู้ชมคะคือตอนที่ทำข่าวคดีกรณีคุณแพรวาเนี่ย
ตอนนั้นก็จะมีปัญหาทำให้หลายคดีเหมือนกันเนี่ยนะคะ

หรือว่าเข้ามาในไทยรัฐก็แล้วแต่
หรือแม้กระทั่งลักษณะอื่น
ที่ไม่ใช่อุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะ

แต่ทีนี้พอมาดูคดีของน้องการ์ตูนแล้วเนี่ยนะคะ

หมดหมดทุกอย่างหมดหน้าตักหมดมือ

ที่ผู้เสียหายจากคดีกรณีคุณแพรวาเนี่ย

กำลังจะไปสู่การสืบทรัพย์

อันนี้มันจะพอจะมีรอยต่อให้เห็นว่ามันจะไปยังไงได้บ้าง
แล้วมันก็ถูกย่นระยะเวลาจากคุณผู้ชมทุกท่านนั่นแหละค่ะ
ที่ช่วยกันทวงถามความยุติธรรม
ให้กับครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิต

แต่ทีนี้ของกรณีน้องการ์ตูนเนี่ยต่างกันพอสมควรค่ะ

เพราะว่าจริงแล้วมีการพยายามสืบทรัพย์มาแล้ว

ทนายยังแนะนำเลยว่าหยุดดีกว่า
เพราะค่าใช้จ่ายที่จะเอาไปสืบทรัพย์เขาเอาไว้รักษาการ์ตูนดีกว่า

แต่ความยากของตอนนี้ก็คือว่า
จากการที่พยายามไปสืบทรัพย์ดูแล้วเนี่ย
คู่กรณีก็ไม่มีทรัพย์อะไรจะเอามาให้
จากคำสั่งสารที่ตัดสินไปว่าคุณแม่ต้องได้เนี่ยประมาณหกล้านนะคะ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่คุณแม่ใช้อยู่ตอนนี้
ส่วนหนึ่งก็มาจากคุณผู้ชมนั่นแหละ
ที่เป็นผู้ช่วยเหลือกันในสังคมนะคะ
ทีนี้เรื่องนี้จุดถูกจุดขึ้นมาอีกครั้งจากกรณี คดีแพรวา
เพราะว่าจ่าเองมาชี้แจงคดีนี้ในหลายเรื่อง
ซึ่งวันนี้ก็เลยเอางั้นนัดเอาแมทนี้เลยก็แล้วกัน
เพราะจริงเราคลาคสังมาอยู่ช่วงสองสามสัปดาห์แล้ว

ก็เลยว่าน่าจะมีอยู่หลายประเด็นที่คุณแม่เอง
ไม่แน่ใจว่าอยากไหมแต่ชี้แจงก็ดีเพราะมีคนตั้งคำถาม
หรือจริงแล้วคุณแม่ลำบากกว่าที่เขารู้กันอยู่
ที่เขาคิดกันอยู่ด้วยซ้ำไปก็จะได้อธิบายให้ฟัง

แต่เดี๋ยวต่อสายคุยกับคนนั้นคนนี้ก็แล้วกัน
คุณแม่ของน้องการ์ตูนนะคะคุณสรรญาชำนิสวัสดีค่ะคุณแม่

ที่ต้องไล่เรียงกันเพราะว่าจริงคนทวงถามคดีนี้เยอะ

ตั้งแต่ตอนคดีของกรณีคุณแพรวาที่คนติดตามเยอะมาก
น้องการ์ตูนเนี่ยถูกหยิบชื่อขึ้นมาตลอดเลยนะ

แล้วก็เหมือนกันถ้าจะใช้คำง่ายคือว่า
ของการ์ตูนก็ยังเรียกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากคู่กรณี

เพราะถ้าจากกระบวนการยุติธรรมจบแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ จบทั้งอาญา จบทั้งแพ่ง
ชัดเจนแล้วว่าคือคนผิดรับโทษจำคุกแล้วเรียบร้อยออกแล้ว ค่ะ
แต่ที่เหลืออยู่คือสารตัดสินแล้วว่าต้องชดใช้กันเท่าไหร่

เดี๋ยวค่อยไปไล่เลียงเรื่องปวดหัวเอาเรื่องการ์ตูนก่อนดีกว่า
การ์ตูนล่าสุดค่ะก่อนคุณแม่มาหาเราการ์ตูนเป็นยังไงบ้างคะ
เนี่ยน้องก็ทรงเหมือนเดิมมันก็มีโตขึ้น
ก็ วันที่แปดมกราก็จะมีผ่าตัด ผ่าตัดสะโพก อ่า
พอน้องสะโพกเคลื่อน ผ่าตัดนี่คือได้เร็วสุด
เฝือกสามเดือนตั้งแต่สะโพกลนถึงข้อขา
ถ้าดีขึ้นแล้วเราถึงจะไปเลื่อนไปเป็นการผ่าตัดกระดูกไขสันหลัง
พอกระดูกไขสันหลังน้องคดลงมา มันเป็นผลผลต่อเนื่องของ
อาการผู้ป่วยติดเตียงด้วยที่น้องเขาไม่สามารถขยับได้
เหมือนเราปกติและโตเร็วมาก
อันนี้ภาพของการ์ตูนเลยนะคะคุณแม่ขออนุญาตใช้นะคะ
คือภาพที่เราเห็นเนี่ยที่บอกว่าคดเนี่ยคด

คนปกติปกติจะขยับเยอะเรื่อยไป

แต่เป็นช่วงจังหวะที่น้องโตเร็วกว่าปกติ
น้องตอนแรกเนี่ยตอนที่โดนชนเขายังไม่โตขนาดเนี้ย

พอมาระยะเวลาอีกสองปีจะสิบขวบเนี่ยเขาโตเกินวัย
จนทำให้การจัดท่าเขาบางทีเราไม่รู้

พอเราไปหาคุณหมออีกทีเราถึงรู้ว่าอ๋อ

เราจับขาเขาทุกวันเราเห็นเขาดึงขาออก สั่น
เราเข้าใจว่าเขารู้สึก
แต่สุดท้ายมาระยะสองปีคือเราไม่รู้ว่าเขาเจ็บมาตลอด

ลักษณะความโค้งที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นภาพถ่ายแนวไหนคุณแม่
ภาพถ่ายเข้าแบบนี้หรือภาพถ่ายเข้าด้านข้างคะ

ใช่มันจะโค้งนั่นคือหลังเขาเลยค่ะ

เพราะฉะนั้นถ้าถ้าสมมุติพูดถึงทั้งตัวคือทั้งตัวเป็นหมด

แต่ยังไม่ทำที่ต้องทำก่อนเลยคือสะโพก

คือ ข้อขา ช่วงข้อขาตรงข้อขาหลุดออกมาข้างหนึ่งเลยค่ทั้งเบ้าเลยเหรอ
เหมือนที่ข้อต่อที่มันติดกับช่วงสะโพกคือตรงนี้มันหลุดออกมา
ฉะนั้นคุณหมอจะต้องตัดข้อตรงนี้ออก แล้วก็เข้าเฝือกให้
คือตัดออกเฉยๆแค่นั้นแล้วก็ยึดขาเข้าเฝือก
จนมันเข้าที่เพราะเด็กจะสมานง่ายกว่า
ผ่ากี่ด้านคะสะโพก

แล้วที่คุณหมอบอกว่าเออที่คุณแม่บอกว่า
คือที่ผ่านมารู้สึกว่าเวลาจับตรงนั้นเขาขยับใช่ไหมคะ

เรียกว่าขยับหรือเรียกดึงหรือเรียกสะบัดหรือ ยังไงคุณแม่ ดึงดึง

เราเข้าใจเสมอว่าเขารู้สึก

คือเป็นอาการของแบบเออเราจับแล้วเขารู้สึกยังรู้สึกอยู่

นี่คุณแม่กระดูกหลุดนี่เจ็บมากนะ
ใช่เหมือนก็เหมือนเราแขนหักหรือหลุด คือมันแล้ว

คุณหมอก็พยายามบอกว่าให้เราคงสภาพ
อย่าให้เคลื่อนเยอะแล้วก็พยายามจัดท่านอน

แต่พอจากลักษณะตางที่เขาตัวใหญ่
คุณตาคุณยายก็ไม่แก่มากแล้ว
บางทีท่านก็ขยับแบบ ไม่ไหวอุ้มอะไรบางที

เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับน้องการ์ตูน
ก็คือต้นปีเดี๋ยวผ่าผ่าสะโพกก่อน

เข้าฝึกตั้งแต่ ช่วงต้นหน้าท้อง
จนถึงปลายเท้าเลยสองข้าง

ให้ค้างอยู่อย่างนั้นประมาณสามเดือน

ใช่ค่ะแต่ว่ารอให้สะโพกดีก่อนหมอ

ฉะนั้นสะโพกเจ็บมากกว่าต้องทำก่อน

แค่เวลาที่แบบไปโดนตรงสะโพกเขาเขา

ด้วยเสียงหรือสีหน้า
เหมือนกับแบบเขาเหยหน้าเขาขมวดคิ้ว

ได้ค่ะมีเวลาเราหยอกหรือคุยเล่นมากอ่า
ก็จะมีแบบเหมือนยิ้มเหมือนจะหัวเราะ

บางทีเราก็สรุปเจ็บหรือ

ถ้าเขาเจ็บมากๆเขาก็จะมีน้ำตาไหลออกข้างทาง

แต่เราต้องพยายามจับจุดและสังเกตเอง
ว่าว่าอันนี้คือมาจาก ว่าเจ็บไหมหรือว่าตอนนี้แพมเพิร์สแฉะแล้วแน่ๆเลยหน้าเริ่มบึ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องเดาจากสีหน้าเขาเนี่ยเพราะเขาบอกอะไร
เราไม่ได้ อืม อืม แล้วจังหวะตอนที่คุณแม่บอกว่าคือไม่รู้มาเลยแล้วทิ้งมาระยะสองปีนะคะคือสีหน้าออกแบบผิดปกติไปบ้างไหม

ก็ไม่อะค่ะ แต่เราก็ไม่ได้ คืออาจจะมีสีหน้าแต่ ว่าเพราะอะไร

มันคือการเจ็บของเขาโดยที่เราไม่ไม่สามารถรับรู้ได้เลย
ผ่าสะโพกมันก็ใหญ่นะคะ

เพื่อแก้การเจ็บของเขา

ใช่ สิบขวบนะคะแล้วก็เตรียมที่จะผ่าตัดหลัง

ใช่เพราะว่าต้องรอคิวคุณหมออีกทีนึงแล้วก็รอดู

ความเสี่ยงการผ่ากระดูกไขสันหลังค่อนข้างเสี่ยงมาก

กำลังจะถามเลยว่าคือแล้วมีทางเลือกไหมคะ
ไขสันหลังสันหลังที่ว่านี้เนี่ย
ก็คือไม่ผ่าก็ได้แต่

และการทรงตัวของน้องในระยะยาวจะมีผล
ก็เหมือนน้องกับตัวงออยู่ตลอด
หลังจากผ้ากระดูกมันยิ่งโค้งขึ้น

อย่างกายภาพหรือดัดหรืออะไรอย่างนี้ไม่ได้

การผ่าคือคุณหมอว่าไม่ได้ผ่าง่าย

แล้วก็ไม่ได้การันตีว่าจะกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์
อาจจะดีขึ้นจากเก่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น

ทีนี้ในช่วงคุณแม่เราคุยกันเมื่อกลางปีที่แล้ว

การ์ตูนต้องทำอะไรไปแล้วบ้างกับร่างกายของเขาคะ
หลังจากนั้นก็มีแค่ผ่าตัดมดลูก
แล้วหลังจากนั้นมาก็คือเราก็ follow up หาหมอ
เปลี่ยนคิ้วคอเปลี่ยนคิ้วท้อง
หาหมอตามอาการแล้วก็มีทำสแกนสมอง
ขึ้นสมองเพราะว่าน้องตอนนี้น้องมีอาการชักเกร็งบ่อย
เริ่มคือเริ่มโตขึ้นคือคุณหมอให้ยาค่อยๆลดลง
พอร่างกายโตขึ้นยามันไม่ ไม่ไม่ได้ไม่พอแล้ว

คุณหมอทุกเดือนแทนคุณหมอสมองนะคะเพื่อปรับยา
ล่าสุด ก็เพิ่งไปมาเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาเมื่อวันพุธ ค่ะ

เพราะว่าน้องชักมีอาการชักไปข้างหนึ่ง
เราต้องพยายามแบบจับกลับมาให้ทัน
ที่ผ่ามดลูกไปเนี่ยคือเพราะว่าน้องมีประจำเดือน ใช่ค่ะใช่
แล้วได้รับคำแนะนำว่าควรให้เอาออกดีกว่าเหรอคะ?

การที่เด็กเป็นลักษณะผู้ป่วยติดเตียงคุณหมอ
คุณหมอทั้งคุณหมอสมองและคุณหมอแผนกสูเนี่ย
จะแนะนำเลยว่าถ้าเด็กเป็นเด็กติดเตียงเนี้ย

ข้อที่หนึ่งคือ ผ่าตัดไปเลย
ป้องกันการติดเชื้อการดูแลรักษา
ข้อที่สองคือป้องกันอาชญากรรมภายภาคหน้า

ก็เจ็บตัวเนาะคุณแม่

เราเราจริงๆถามว่ามันควรจะตัดของของน้องไหม
จริงๆมันไม่ควรจำเป็นต้องตัดแต่ถามว่าอะไรที่ทำให้ดูแลเขาได้ง่ายขึ้น
ก็เราก็หาวิธีที่ผ่าตัดเขาได้น้อยที่แบบเจ็บน้อยที่สุดนะคะ
อันนี้คือการส่องกล้อง อย่างน้อยห้า ชั่วโมงอะค่ะ อืมคือคือที่ไล่เรียงคุณแม่ถาม
น้องการ์ตูนเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยมันจะมันจะถูกโยงกลับไปที่แน่นอน
คุณแม่ต้องชี้แจงเรื่องเงินมีคนตั้งคำถามแม้กระทั่งเพจดราม่า
ดิกนะคะจ่ายังจ่ายังต้องชี้แจงเหมือนกันว่าเอ๊ะมันมีเรื่องอะไรยังไง
ประเด็นยังไงบ้างแต่เดี๋ยวก่อนเอาอย่างนี้ฉันถามลงรายละเอียดเลย
ก็แล้วกันกรณีผ่าตัดมดลูกเนี่ยคุณแม่ผ่าผ่าพาน้องการ์ตูนไปผ่า
ที่ไหน อ่าทีนี้ผ่าตัดสะโพกที่กำลังจะผ่าไปที่ โรงพยาบาลรามาค่ะ
โรงพยาบาลอะไรคะ โรงพยาบาลเด็ก ผ่าผ่าหลังเดี๋ยว โรงพยาบาลเด็กค่ะ
ค่อยว่ากันใช่ไหมยังไม่ ได้คิวยังไม่ได้อะไร เนาะ ทีนี้ค่าใช้จ่าย ค่า ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ใช้จ่ายปัจจุบันนี้คุณแม่เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งหรือว่าลองได้ลอง
คิดรายปีไหมช่วงหนึ่งปีหนึ่งที่เราไม่ได้เจอกันจ่ายจ่ายเกี่ยว
กับการ์ตูนไปเท่าไหร่คะ โอ้ยมันไม่ เป็นเกือบล้านอะบอกเลย ใช่มัน อืมอืม
เยอะ คือค่าใช้จ่ายน้องมันมีมันมีทุกวันแล้วมันมีทุกเดือนมัน
มีลดน้อยถอยลง บางทีอาจจะมีมากขึ้นแล้วแต่กรณี ใช่ อืม ค่ะ
มันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วก็ที่คุณแม่
เคยได้คือจริงอาจจะไม่ใช่คุณแม่นะคะแต่ว่าก็เป็นคนที่
ช่วยกันชี้แจงก็คือว่าอย่าลืมว่าน้องต้องมีวนไปหาหมอ
แต่ละหมอ แต่ละหมอใช่ไหมคะคือทั่วร่างกาย และไม่ได้แปลว่าไป ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ที่โรงพยาบาลเดียวแล้วโรงพยาบาลที่ไปก็ไม่ใช่โรงพยาบาล
ใกล้บ้านล้วนไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคือมันมีประเด็นค่ะคุณผู้ชมว่าใช่ค่ะ
ทำไมแม่บางครั้งมีคนตั้งคำถามทำไมแม่ถึงรักษาเอกชน
อ่าแต่จริงก็มีการไล่เรียงมาว่าแทบจะเป็นรัฐบาลหมดแล้ว
ใช่ไหม ใช่มีเอกชนแค่เปลี่ยนแค่หมอสองอย่างแค่นั้นเอง
คือหมอคอกับหมอหน้าท้องเพราะ ดูราคาค่ารถที่จะไปรัฐบาล
กับการรอคิวแล้วราคาเพิ่มอีกนิดหน่อยประมาณพันกว่าบาท
เราเปลี่ยนละครที่ใกล้บ้านเรามากกว่า คือไปแล้วเสร็จเปลี่ยนเลยแล้วกลับ อืมอื

ถูกต้องค่ะเพราะว่าการไปรอคุณหมอ รัฐบาล อ่าคนเดียวเลยอะ
ใช่มันต้องรอรอนานมากไปแปดโมงได้ตรวจสิบเอ็ดโมงอย่างนี้

ใช่แล้วไม่อยากให้น้องไปอยู่ในโรงพยาบาลที่แบบคือน้องเป็นคนที่ป่วยง่ายอะ
คือไปอยู่นานๆเข้าติดเชื้อโรคกลับมาป่วยอีกแล้วเรา
ก็ต้องรักษาที่ติดเชื้ออีกใช่คุณแม่ที่ที่เราคุยกันมาทั้งหมด
เดี๋ยวมันจะมีประเด็นเรื่องเงินด้วยแต่ทีนี้เอาเรื่องคดีก่อน
ถ้าเราทบทวนกันคือคดีอาญาจบแล้ว จบที่ชั้นอุทธรณ์ก็ตัดสิน ใช่ค่ะ
เขาก็จำคุกแล้วออกมาแล้ว นะคะในขณะที่แพ่งแพ่งก็จบแล้ว ค่ะ
แล้วคุณแม่ก็เคยสืบทรัพย์แล้ว ตอนที่สืบเล่าให้ฟัง ถูกต้องค่ะ
สำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามเพจคุณแม่นะหรือไม่ได้ตามข่าวน้องการ์ตูนมานานแล้วนะคะ
บ้างคะ หลังจากศาลตัดสินก็ได้ทนายพี่ทนายมาท่านหนึ่งก็ไปช่วยสืบทรัพย์ให้ แต่ระยะเวลาในการสืบทรัพย์ประมาณเกือบหนึ่งปี ก็คือมีการคุยกันว่าเป็นยังไงพี่อะไรอย่างเงี้ยก็มีการอธิบายว่าสืบแล้วนะ อืม อืม
อันนี้มันไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่น่านั้นหาไม่เจอ
พยายามสืบจนถึงว่าที่คู่กรณีติดคุก
แล้วเขา มีใครมาเยี่ยมไหมได้เงินยังไง
มีใครมาเยี่ยมเดือนเท่าไหร่มันสามารถทำได้ไหม
เขาพยายามทุกทางจนจนปีนึง
แล้วพี่ทนายเขารู้สึกสงสารก็บอกว่า
เก็บเงินจ้างทนาย ไปดูแลน้องเถอะแม่
เขาไม่มีทรัพย์ให้สืบมันมันมันเสียเวลา
อีกอย่างพี่เขาก็คงมีงานอื่นต้องทำด้วย

เราก็คุยกันแค่ว่าระยะเวลามันกี่ปี

หลังจากศาลตัดสินจะมีระยะเวลา สิบ ปี
ในการสืบทรัพย์หมดสิบปีก็คือเริ่มปีใหม่ก็จบ
แต่เรายังมีโอกาสอย่างอย่างที่เคยคุยกันว่า
ฟ้องล้มละลายสามปีได้
แต่ฟ้องล้มละลายมันไม่มีผลได้ผลเสียทั้งเราและเขาอยู่แล้ว
มันก็แค่ ธุรการออกนอกประเทศไม่ได้เท่านั้นเอง
คือมันมีผลต่อตัวเขาแต่ตอนนี้สิ่งที่แม่ต้องการคือว่า

คือเราไม่ทราบหรอกการ์ตูนจะอยู่กับแม่อีกนานแค่ไหนใช่ใช่ค่ะ
แต่ที่ยิ่งไม่ทราบกว่านั้นคือระหว่างที่การ์ตูนจะอยู่กับแม่
ซึ่งยิ่งนานยิ่งดีนะเพราะปฏิหารอาจจะเกิดเมื่อไหร่ก็ได้
แต่ไม่รู้ว่าต้องแบกรับอะไรไว้บ้าง
อย่างเช่นในรอบปีอย่างนี้น้องต้องผ่าตัดมดลูกใช่ไหมคะ
ในอีกหนึ่งรอบปีถ้าสมมุติเราคุยกันกลางปีหน้านะแม่
การ์ตูนอาจจะต้องผ่าสองอย่างแล้วอาจจะนะคะ
แล้วคือตรงนี้แหละที่หายไปทั้งหมด
ทีนี้เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คนที่ตั้งคือคนอยากช่วยคุณแม่เยอะแล้วก็ช่วยเยอะนะคะ
ไม่ใช่ไม่มีนะคะแต่แน่นอนก็อาจจะมีคนตั้งคำถามได้ว่า
อ้าวแล้วเงินที่แม่รับบริจาคแม่ปิดหรือยัง
เคยบอกแม่จะปิดแม่ปิดหรือยังอะแม่เอายอดไปจ่ายโรงพยาบาลเสร็จแล้ว

เป็นเรื่องปกตินะคะคือใครก็แล้วแต่ที่สังคมช่วย
เขาย่อมถามได้เรื่องความโปร่งใส ว่าตกลงจัดการแบบไหน
เขาให้ไปด้วยเป้าประสงค์อยากช่วย
แล้วเงินนั้นได้ไปช่วยตามเป้าที่เขาบริจาคและช่วยเหลือกันมาไหม
ก็เลยถูกตั้งคำถามเหมือนกันสำหรับคดีของน้องการ์ตูนนะคะสักครู่ค่ะ
มาถึงรอบล่าสุดค่ะคุณผู้ชมพูดแทนเลยแล้วกันนะคะคือคุณแม่เตรียมโดนไว้เหมือนกันเรื่องเปิดรับบริจาค
ค่ะ เตรียมเตรียมไว้คุณแม่ทราบใช่ไหมมันมีหลายข่าวที่ เรื่องเงินบริจาคแต่รอบนี้ยังไงวางแผนไว้ยังไงคะถ้าเปิดรับบริจาคจะเอาไปทำอะไรบ้าง เข้าใจเข้าใจ
คือเปิดรับบริจาคนะตอนเนี้ยคือแอดมินไปเปิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วที่ตัดสิน ใจคือตอนห้าทุ่มแต่ณตอนเนี้ยยังไม่รู้ยอดเพราะว่าทั้งวันเนี่ย วิ่งออกรายการที่ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะไปอัพบุ๊กถ้ายอดมันถึงเรา ปิดบัญชีเลยค่ะเรา เอาแค่พอที่ ใช้หนี้ อืม อืม อ่า อืม ใช่หนี้ ไม่ไม่ได้ขอเพื่อจะสะสมไปแบบจะ รักษาน้อง ต่อไปอ่าไม่ไม่ไม่ ไม่ แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ยอดไงว่าเท่าไหร่
๒ล้านขึ้นมาอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงอีกเราจะโดนคอนดาม่าอีกไหมหรืออะไรมันหลายอย่างอ่ะคุณแม่ไม่ต้องรอถึง๒ล้านหรอกคุณแม่โดนบาทแรกบาทแรกอยู่แล้วมันเป็นไปได้ใช่ไหมคือมันน่าจะคนมองครับเราพูดไปตั้งแต่ตอนนั้นนะคุณแม่ค่ะซึ่งก็มีจริงซึ่งก็มีจริงคือถ้าตั้งแต่ตอนนั้นนะคะนี่ที่คุณแม่ขอคว

แบบตัดสินใจลบโพสต์ โพสต์การเปิดรับบริจาคของตัวเองหน้าเพจ อ่าอ่าอ่าอ่า
เพราะสิ่งนั้นคือสิ่งที่ทุกคนช่วยแชร์เยอะมาก

กลายเป็นแบบพอลบโพสต์นั้นปุ๊บ

จากที่คนแชร์เป็นล้านเป็นอะไรอย่างนี้

ทีนี้ เอางี้นะคะที่ฉันถามคุณแม่สบายใจตอบแค่ไหนตอบนะคะก็คือว่าจนถึง
ยอดที่เราจำแบบถ้วนก็คือประมาณเจ็ดล้านในวันรุ่งขึ้นนะคะ

จนกระทั่งเราสามารถจะบอกได้ไหมว่า
ณจนถึงตอนนี้คุณแม่ได้รับเงินบริจาคอยู่ประมาณเท่าไหร่
ตอนนั้นเลยจบแค่นั้นคือประมาณเจ็ดล้าน
มีประเด็นที่คนมาแบบทวงถามตรวจสอบอะไรเนี่ย
ตลอดช่วงปีที่เราไม่ได้พบกันไหมคะคุณแม่
ไม่ค่อยมีหรอกค่ะก็จะมีพอเป็นข่าวช่วงทีทีนึง
ก็จะมีคนพยายามถามว่าได้เงินบริจาคมาแล้ว
จะมาเรียกร้องอะไรแต่เราไม่ได้มาเรียกร้องอะไร
เกี่ยวกับของเงินบริจาคเลยค่ะ
ทีนี้ที่คุณแม่คุณผู้ชมค่ะที่ ที่ที่หน้าตักคุณแม่เนี่ยคือ
โถ อุตส่าห์แบกอุตส่าห์แบกบินมาให้ดู
คือจริงอันนี้ใบเสร็จที่ใช้รักษาการ์ตูนใช่ไหมคะ
อันนี้คือแค่อุปกรณ์การแพทย์ของน้อง

ที่ต้องจ่ายไปนะคะอาจจะแจกแจงได้หมดนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่ามันเยอะนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุปกรณ์เรื่องของพยาบาลรักษานี่แหละ
แล้วก็หลักที่ในในบรรทัศน์สุดท้ายของแต่ละบินนะคะ
เป็นหลักพันเป็นหลักพันจะกี่พันก็แล้วแต่แต่มันมีเรื่อยๆ
จริงอันนี้ไม่ต้องเอามาเนี่ยเราจะนึกออกนะคะ
ว่าถ้าใครนึกออกว่าน้องเป็นผู้ป่วยติดเตียง

แล้วก็สภาพร่างกายอยู่หลายจุดทีเดียวที่ต้องดูแลนะ
มันจะต้องเปลี่ยนของตลอดเวลามันไม่ใช่ของใช้ซ้ำล้างใช้ซักใช้อย่างเงี้ยไม่ได้ ใช่ค่ะ

ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละอันนี้แหละที่ไม่ต้องอะดิฉันไม่ดูแล้ว

จริงการ์ตูนเนี่ยถ้าเราเอาเป็นตัวเลขกลมพอให้คนเห็น
เดือนหนึ่งคร่าวคุณแม่บวกลบนิดหน่อย
เดือนละห้าหมื่นเฉพาะน้องการ์ตูนนะเคยบอกมาแต่ไหนแต่ไรก็คือ ยังห้าหมื่น บี้อ่า ซึ่งก็ยังเป็นอย่างนั้
ใช่ลองเอาห้าหมื่นคูณจำนวนสิบสองเดือนต่อปี

ว่าได้เผื่อไว้ไหมว่าห้าหมื่นอาจจะไม่ใช่ตัวเลขเฉลี่ย

คือการผ่าตัดไม่น่ามีอะไร
แต่เราไม่รู้สภาพร่างกายของการ์ตูนที่เปลี่ยน ใช่ไหมคะ อ่าคือมีบวกเผื่อไว้ไหม ถูกต้องใช่ ใช่ค่ะ

มันต้องมีบวกเผื่ออยู่แล้วแหละแต่เรามันเป็นเรื่องของอนาคต
ไม่อยากจะไปคิดเพราะว่าทุกวันนี้แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วไง
แต่เราก็พอเราเริ่มรู้ว่าน้องจะต้องผ่าตัด
เราก็เริ่มเตรียมตัวสิ่งแรกเลยคือ

เพื่อเก็บเงินไว้เผื่อเวลาณตอนน้องผ่า
ไม่ได้ทำขายของหรือต้องไปดูน้อง

ฉะนั้นเราตอนนี้เราเริ่มที่จะขายน้ำพริก อืม

ไลฟ์สดขายขายได้บ้างไม่ได้บ้างก็ขายไป

ติดติดกัน นะคะแล้วก็ขาย ออนไลน์แล้วก็ ใช่ ขายน้ำพริกในออนไลน์
เสื้อเด็กขายในเพจตัวเองอ่า ขายเสื้อผ้า นี่วางแผนจะทำอีกเหรอ?
ก็ทำในทำได้เท่าที่ทำได้เพราะว่าเวลาไลฟ์เสื้อผ้าเด็กขาย
หรือขายรองเท้าเด็กอะไรเงี้ย เปิดร้านสติ๊กไปด้วยไลฟ์ไปได้ด้วย
ก็นั่งอยู่ในร้านตัวเองนั่งพูดไปพอเวลามีลูกค้าก็ถ้าต้องต้องไปช่วยลูกน้องทำก็ไปทำ
ก็ ให้คนอื่นถือไว้ให้ก่อนเงี้ยมันก็ ขายได้บ้างไม่ได้ บ้าง นี่ นี่ วิ่งแบบมาราธอนเลยนะ
มันก็อยู่ในร้านตัวเองก็ยังดีไม่ต้องลงทุนก็เสีย ใช่แต่แบบไม่ได้มี
ไม่ได้มีเวลานั่งนึกว่าอะไรเท่าไหร่นะ ก็ก็พูดไปเรื่อยๆบางทีไม่มีคนซื้อยังยังท้อเลยแบบ
ไม่ไม่ใช่เรื่องไลฟ์หรอกเรื่องที่ต้องคิดว่าจะหาอะไรมาเพิ่มในช่วงจังหวะที่ ว่างอะ ใช่ใช่ ใช่
แต่ว่าไม่รู้จะหาอะไรมาแล้วแบบ มาหามันก็เหนื่อยนะเอานู่นมาขายเอานี่มาขาย
มันมันหลายอย่างก็คือทำเท่าที่ทำได้คือน้ำพริกทำได้ยังพอมีลูกค้าช่วยสั่ง
ยังมีเพจจ๋าช่วยแชร์พอ แชร์ทีก็คนก็มาซื้อทีเยอะๆๆๆ อ่า
พอหมดกระแสมันก็เงียบก็ไปฝากเขาแชร์ใหม่จ้าช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ช่วยแชร์เรื่องไลฟ์เสื้อผ้าก็มีคนเข้ามาดู บางทีขายได้สองตัวนั่งพูดตั้งนาน
แต่คงมีคนสงสารนะก็ช่วยซื้อแบบเหมาหมด ใน inbox อะไรเงี้ยก็ เข้าใจ
ดีใจจังขายหมดแล้วอย่างเงี้ย คุณแม่รายได้ต่อเดือนพอจะบอกกะคร่าวๆได้ไหมคะ
ว่ามันสามารถสมมุตินะถ้าเราไม่รับเงินบริจาคนะมันสามารถที่จะจ่ายได้ทั้งหมดเฉพาะของการ์ตูนได้
ไม่หมดหรอกค่ะ อืมมันของการ์ตูนยังไม่หมดเลยยังไม่รวมถึงว่า ค่าเช่าร้าน ค่าน้ำค่าไฟค่าลูกน้อง อืม อืม
คือมันไม่ได้ขายของดีมากเลยนะไม่งั้นไม่มานั่งขายน้ำพริกหรือขายนี่หรอก
ขายของทุกวันนี้ร้านค้า บางวันขายได้ถึง ห้าพัน นะก็ดีใจแล้ว
เนี่ยต้องคิดว่า ห้าพัน นี่คือคูณเลยนะหักต้นทุนด้วยหักอะไรด้วย
กำไรเหลือพันสองพัน รวมสองล้านประมาณสองพันกว่าสามพัน มันไม่มันต้องไปแล้วมันต้องไปจ่ายอีกอืม
หลายๆอย่างมันไม่พอหรอก เอางี้นะคะเราเราเราเอาตัวตั้งกรณีเรื่องของเอ่อเงินบริจาคช่วยเหลือน้อง นะไว้ไว้ก้อนหนึ่ง ค่ะ
แล้วเอาเฉพาะคุณแม่นะคะคือจริงไม่เขาเรียกอะไรมันจ่ายไม่พอเฉพาะการ์ตูน
นี่ยังไม่รวมถึงว่าค่าใช้จ่ายอื่นในการเป็นอยู่ของชีวิตด้วยนะ

เพราะฉะนั้นเรื่องของเงินบริจาคยังมีส่วนอยู่แน่
คือจะมาบอกโอ้โหได้เงินก้อนไปแล้วแม่
มันมันไหลออก ง่าย กว่าไหลเข้ามันไม่ ได้มันไม่
ได้อยู่นิ่งไงใช่มันก็คือต้องมีดึงเงินมา
บางทีแบบตอนนี้เราซื้ออุปกรณ์การแพทย์
แล้วก็เอาเงินนี้ไปจ่ายเงิน ที่เขาบริจาคมา ค่ะ

ค่าน้ำค่าไฟบางทีมันไม่พอแล้วก็ดึงเงินนั้นไปจ่าย

คุณแม่ต้องการให้เห็นว่าเงินบริจาคมันได้ก้อนโตจริง
แต่อย่าลืมว่าสิ่งที่ต้องจ่ายไปมันมันเป็นก้อนย่อม

พูดตรงไปตรงมาเนอะคุณแม่ขออภัยนะคะ
น้ำใจคนไทยแต่สิ่งที่แม่ต้องได้กับการสูญเสียทั้งสามีแล้วก็ชีวิตครอบครัวเปลี่ยนไปเลยแล้วการ์ตูนยังต้องอยู่ในสภาพลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะ

ก็จบสิ้นเฉพาะชั้นศาลนะคะก็อย่างที่เล่าคือสืบทรัพย์ไปแล้วอะไรไปแล้ค่ะ

ไปสืบประมาณเกือบสองปีกว่ากับสองปีตอนนั้นปีกว่า
ยังไงอะแล้วยังไงคุณแม่แล้วยังไงต่อ
หาข้อที่มันแก้ช่องโหว่ในกฎหมายให้เราพยายามแทรกตัวเข้าไปได้
ไปสืบเองก็ไม่รู้จะเสี่ยงอันตรายหรือเปล่าแล้วก็คงไม่มีเวลาด้วยต้องทำมาหากินเอาง่ายๆ สุดท้ายเราเห็นว่า สังคมอะสังคมไทยอะ อาจจะพอช่วยได้เราก็เลยโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ขอให้แบบ พี่น้องในแฟนเพจหรือในโซเชียลเนี่ยค่ะว่าใครพอรู้จักผู้หญิงคนนี้อา ค่ะ ไหมเคยเห็นไหมเดินผ่านเห็นหน้าเห็นตาหรือรู้อยู่ไหนมีเบอร์โทรอะไรเงี้ยบอกแม่หน่อยคือจะเก็บไปเป็นหลักฐานเพื่อไปเป็นการยืด
คุณแม่เนี่ยกับบ้านเขาตามข่าวเนี่ยนะ ไม่ไกลนะ
ถ้าตอนโดนรถชนนะคะไม่ ไกลค่ะ อ่า
แล้วจริงถ้าจะ แหม
แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่คุณแม่อยู่ดีจะไปหาเขาที่บ้านป่ะคะ
ถูกค่ะแม่ถึงได้ย้ายร้าน มันก็ไม่ใช่วิธีนี้ป่ะ
ถึงย้ายร้านออกมาอยู่ที่อื่นแทนนะคะ

แต่ก็พอเริ่มรู้อะไรบ้างแล้วแค่นั้นเอง
รู้ที่อยู่ที่ทำงาน
ก็พอได้มานิดหน่อยแต่ยังไม่แน่ชัด
เพราะเอิญคนไปก็เสี่ยงไปเหมือนกัน

คือเราสืบทรัพย์เขาไม่เจอแล้วความเป็นอยู่เขาจริงนี่มี
มีคนบอกก็คือก็ดูดีสุขสบายมีทองใส่
อยู่กับสามีเหมือนเดิมมีรถคันใหม่มีอะไรที่แบบ
ก็เหมือนคนปกติทั่วไปที่อู้ฟู่คนนึงอะค่ะ
คือความหมายที่คุณแม่เคยพูดถึงว่าเหมือนกับมันมีช่องว่าง
คือกฎหมายทำงานนะคะแต่ว่ามันถ้าถามว่ามันยังมีช่องว่างในใจเราไหมเนี่ย
คือมันยังเจอคือว่าหน้าที่ของคนเสียหายต้องไปหาเอาเอง

แล้วเมื่อสมมุติหาของเขาไม่เจอก็คือเราก็ยังไม่ได้
ก็ต้องอยู่แบบนี้ต่อไปแม้ว่าสารจะตัดสินแล้วความหมายคือแบบนี้

เอ่อ เท่าที่คุณแม่รวบรวมข้อมูลมานะคะจากจากนักกฎหมายหรือผู้รู้หลายๆท่านเนี่ย
เขาประเมินคุณแม่ไหมแบบตรงไปตรงมาว่าแม่จะได้หรือเปล่าเอาจริง
เขาประเมินตั้งแต่ทนายคนแรกที่ทำคดีให้แล้วค่ะ
พี่ก็บอกว่า ดูแล้วยากมากเลยทรงไม่ยอมจ่ายอย่างเดียวไม่มีอย่างเดียวไม่หนี
คือทนายพี่คนเนี้ยคือช่วยตั้งแต่ต้นแต่คดีศาลชั้นต้นศาลฎีกาชั้นอุทธรณ์ช่วยจนจบจนจบ
ทุกอย่างจนศาลแพ่งก็แนะนำทนายคนนึงมาช่วยก็จบ
แต่เขาพูดเลยว่า ดูทรงแล้วยาก
คุณผู้ชมค่ะคือ แหมมันก็ท้อใจนะจริงท้อใจนะคะ
คือกรณีกรณีอุบัติเหตุที่เป็นคดีข่าวคุณแพรวาเนี่ยทางกลุ่มผู้เสียหายนะคะ
ก็ยังยังมีขั้นตอนที่ยังไปได้อยู่ แล้วก็อาจจะส่วนหนึ่งคืออาจจะมีตัวตนในสังคมที่ชัดเจนนะค
ยังตามหาได้ว่าทรัพย์เป็นอะไรยังไงบ้างนะคะแต่อันนี้พอไม่เจอปุ๊บ สุด
ขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา เดี๋ยวเราคุยกับพี่เกิดผล
แต่ว่าลองนั่งปรึกษากันว่ามันยังมีอะไรอีกไหม
เพราะทนายเกิดผลก็เคยมานั่งตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะคะ

หาที่บ้านไปตามซุ่มดูว่าอยู่ตรงไหนไปคุยเองไปทวงเองสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคุยกับทนายเกิดผลแก้วเกิดนะคะทนายเกิดผลสวัสดีค่ะ

นี่ราวปีนึงแล้วนะคะ จากคราวก่อนที่ทนายเกิดผลมานั่งกับคุณแม่น้องการ์ตูนนะ

ทีนี้ปัญหาเรียนถามปัญหาเดียวเลยค่ะ
สืบทรัพย์แล้วไม่เจอ เลิกสืบทรัพย์มาสองปีแล้ว
สารตัดสินหมดแล้วเรียบร้อยทุกสิ่งอย่าง
แม่น้องการ์ตูนมีอะไรในมือให้ทำได้อีกบ้างคะ
ถ้าจะพูดกันตามกฎหมายแล้วเอาเอาง่ายเลยครับ

พิพากษาแล้วสืบทรัพย์บังคับคดีแล้ว
มันมันก็ไปได้แค่นั้นครับเพราะว่าสุดท้ายเรา
ความประสงค์ทางทางกฎหมายคือต้องการยึดทรัพย์สินของของจำเลย
แต่เมื่อจำเลยไม่มีทรัพย์สินเนี่ยมันก็ต้องรอ
ไม่มีก็คือไม่มีในทางกฎหมายทำอะไรต่อไม่ได้จริงครับ
เขาใช้วิธีนี้กันเยอะไหมคะเวลาต้องแบบมีการชดใช้แบบหาไม่เจอ
ยกย้ายคือดิฉันไม่ทราบว่าเขาทำหรือเปล่าดิฉันแค่นึกออกเฉยว่าแบบมันมีไหม
มันก็มีทั้งสองกรณีครับบางคนอย่างเช่นบางคนเนี่ยไม่มีจริง
แต่บางคนเนี่ยมีแต่ยักย้ายถ่ายโอนหรือวางแผนในการเปลี่ยนมือ
เช่นนักธุรกิจอย่างนี้นะครับรู้ว่าคดีนี้คดีแพ่งธนาคารต้องฟ้องแน่นอน
หรือว่าเจ้าหนี้ต้องฟ้องแน่นอนเขาก็จะเริ่มมีการวางแผนในการเปลี่ยนมือ
เปลี่ยนอะไรผ่องถ่ายทรัพย์สินไปในนามของการแปลงเป็นหนี้อย่างอื่นไป
หรือให้เจ้าหนี้อย่างอื่นยึดไปแต่กรณีหรือแม้กระทั่งคดีรถชนกันละเมิดพวกเหล่านี้
ถ้ามีทรัพย์สินก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าอย่างเช่นแบบประวิงเวลาไปจนถึงคดีถึงที่สุด
ระหว่างนั้นก็อาจจะมีการผ่องถ่ายทรัพย์สินหรือมีการเปลี่ยนเปลี่ยนมือเปลี่ยนทรัพย์
สินไปเป็นของคนอื่นก็เกิดขึ้นได้หรือไม่มีจริงๆก็มีได้นะครับ ก็ เกิดได้ทั้งทุกอย่าง อ่า สมมติสมมติอ่า
สมมุติในกรณีไม่มีจริงอันนั้นเราเข้าใจได้นะคะแต่
แต่ว่าความลำบากก็ย่อมตกอยู่กับผู้เสียหายอยู่ดีถูกไหมทนายเกิดผลคะ

แต่ทีนี้ สมมุติว่าสมมุติว่าเป็นอีกแบบอันนี้สมมุติเฉยเราไม่รู้นะคะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
สมมุติมีการยักย้ายถ่ายเทอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้มีเป็นชื่อเขาแล้วแล้วสืบทรัพย์ไม่เจอเขาแล้วเนี่ยนะคะ
แต่ สมมุติอีกนะสมมุติถ้าเราไปเห็นว่าจริงๆเขาก็มีนะ
เออเขาก็มีอาจจะไม่ได้อยู่ในชื่อเขานะแต่เขาก็มีเขาก็อยู่สุขเขาก็อยู่สบายเนี่ย
สมมุตินะถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ มันทำอะไรได้ไหมคะแบบบางทีเกิดไปเห็นตำตาได้ข้อมูลมาเต็มๆอะไรอย่างเงี้ย
มันมันก็ทำได้ในทางของกฎหมายนะครับคือทรัพย์สินใดๆที่มันมีชื่อทางทะเบียนเป็นของจำเลยมันก็โอเค
อย่างนั้นมันก็บังคับคดีได้เลยแต่ถ้าทรัพย์สินใดๆที่มันไม่ใช่ของจำเลยแล้วแต่เรามั่นใจว่าเป็นของจำเลยเราก็สุ่มเสี่ยงนะครับ
สุ่มเสี่ยงที่ว่านี่หมายความว่าถ้าเรามั่นใจว่าของในบ้านเนี่ย ของในบ้านหลังนี้สมมติว่าจำเลยอยู่กับพ่อกับแม่ อ่าแต่พ่อแม่ฐานะยากจน มีแต่มีทรัพย์สินบางอย่างเกินกว่าฐานะของพ่อแม่แน่นอน ค่ะ
แล้วเราก็เชื่อว่าเป็นของจำเลยแบบเนี้ย เราก็อาจจะนำเจ้าพนักงานบังคับคดียึดทรัพย์ได้
แต่มันก็เสี่ยงตรงที่ว่าถ้ามีการร้องขัดทรัพย์หรือมีการ ยื่นคำร้องว่า มีบุคคลอื่นซึ่งอ้างว่าไม่ใช่เป็นไม่ใช่ลูกหนี้แต่เป็นเจ้าของทรัพย์สินนั้นไปยื่นคำร้องต่อต่อเจ้าพนักงานบังคับคดีหรือต่อศาลเพื่อขอให้ปล่อยทรัพย์นั้น

ทนายเกิดผลคะถ้าเป็นแบบนี้นะคะ
คือความเสี่ยงส่วนใหญ่จะอยู่ที่
ผู้เสียหายที่พยายามไปสืบทรัพย

คือคือไอ้คนคนที่มันเตรียมตัว

อยู่แล้วแต่ว่าคนที่จะติดตาม

ว่าเขาเปลี่ยนถ่ายทรัพย์สินโอนถ่ายไป
ตั้งแต่เมื่อไหร่แบบนี้เราไม่มีทางรู้
ถูกดำเนินคดีหรือคุณถูกดำเนินคดีแล้วคุณก็เปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายทรัพย์สินไปให้คนอื่นแบบนี้มันก็เป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ได้ซึ่ง
ความผิดทางอาญาอีกคดีหนึ่งก็สามารถดำเนินคดีได้ถ้าพิสูจน์ได้อย่างนั้น อืมทนายเกิดผล
เท่ากับว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ไปทาง
ว่าคุณแม่น้องการ์ตูนต้องทำใจอย่างเดียวเลยถูกไหม

ผู้ที่เป็นผู้ต้องจำเลยนะครับในคดีอาญานะครับก็ออกจากคุกแล้ว
อาญาก็จบแล้วปัจจุบันนี้เขาก็ไปประกอบอาชีพขายของในตลาด
ซึ่งรายได้ระดับนี้มันไม่พอต่อการยึดทรัพย์อยู่แล้ว
เขามีเงินรายได้เดือนละสองหมื่นบาทซึ่งเป็นเรื่องยาก

อันนี้เราคุยกันแบบ ใช่ใช่คือเราเข้า

มันก็มันก็ถอนหายใจไปกับเขาอะเนาะ
เข้าใจผมเข้าใจแล้วผมก็สงสาร
ทั้งตัวการ์ตูนแล้วก็แม่น้องการ์ตูนด้วย

ทนายเกิดผลคะคือจริงแล้วก็ไม่
เพราะว่ามันไม่ได้แปลว่ามันจะออกแบบคือ
มันความเป็นไปได้ที่มันจะออกไปในทางที่เป็นบวกกับกับตัวน้องการ์ตูน
ตัวคดีของน้องการ์ตูนเองเนี่ยมันยากมากเลยถูกไหมคะ
คือในมุมมองผมถ้าผมถ้าแม่น้องการ์ตูนฟังอยู่ด้วยกันนะครับ
ตอนนี้ในตัวผมนะ ผมก็ผมก็ผมก็มองเห็นแค่ว่าก็ปัจจุบันนี้ก็ ก็ก็โอเคแล้วนะ
การใช้ชีวิตก็เป็นเป็นเรื่องปกติกับผู้ต้องกับผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีนั้นน่ะ
มันยากต่อการติดตามถ้าแม่น้องการ์ตูนจะติดตามต่อไป
ก็ต้องทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญา
ซึ่งทุ่มเททั้งหมดลงไปร้อยอาจจะได้กลับมาแค่ศูนย์ก็ได้
เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาดีว่าทุ่มเททั้งหมดแล้วมันได้อะไรกลับมา
เข้าใจค่ะทนายเกิดผลจริงคุณแม่ก็เข้าใจแหละเพียงแต่ว่า
เข้าใจค่ะทนายเกิดผลเดี๋ยวที่ฉันขอเหลือเวลานิดเดียว
คุยกับคุณแม่ยังไงขอบคุณทนายเกิดผลตอนนี้ก่อนนะคะ
ครับผมครับ สวัสดีครับ ค่ะสวัสดีค่ะ อืม คุณแม่ ยังไงคะ ยังไง
เข้าใจดีที่ที่ เกิดคนรู้รู้อยู่แล้ว รู้อยู่ แล้วต่อให้โพสต์ให้คนช่วยกันคือก็รู้อยู่แล้วว่าก็ยาก
ใช่แต่ว่าอย่างน้อยคือ เราได้รู้ความเป็นอยู่เขาบ้าง
ถ้ามันเราอีกสักครั้งหนึ่งถ้าเราจะไปสืบมันได้ไม่ได้
มันก็แล้วแต่ ดวงชะตาแหละแต่ถามว่า อย่างน้อยถ้าเราอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย
มันก็เหมือนเรายอมยอมในสิ่งที่เราไม่ได้ไม่ได้ทำอะ
เคยมีการติดต่อกันส่วนตัวไหม ไม่เคยค่ะเบอร์เขาเขาเปลี่ยนไป
ไม่เคยมีติดต่อมา เยี่ยมเยือน ไม่เคยไม่เคย ไม่มี
เอางี้คุณแม่ คือจริง
รู้ตั้งแต่ช่วงสองปีตั้งแต่เลิกสืบทรัพย์ไปแล้วว่ามันยากแค่ไหน
แล้วมันไปต่อมันก็อาจจะไม่เจออะไรจริงนะคะ

อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะคะต้องให้สังคมช่วยกันด้วยแล้วแหละ
นะคะคือส่วนหนึ่งให้ข้อมูลคุณแม่ ให้กำลังใจ ค่ะ
คุณแม่พูดแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะถ้ามันวันหนึ่งมันสะดุดเรื่องเงินเงินทองทองเดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่
ขอบคุณ นะคะเพราะว่ามันมันหมดแล้วนี่เราไม่รู้จะใช้แล้วนี่หมดหน้าตักแล้วอะทางกฎหมาย
นะคะคุณแม่ยังไงวันนี้เป็นกำลังใจให้ก่อนขอบคุณมากสำหรับน้ำพริกอุตส่าห์เอามาฝาก

คุณผู้ชมคะยังไม่ทิ้งกันนะคะเดี๋ยวยังไงถ้ามันคืบหน้าไม่คืบหน้าอย่างไร
คิดว่าทางรายการหรือว่าพี่น้องสื่อมวลชนสาขาอื่นนะคะสำนักอื่นยังช่วยได้
เรื่องน้องการ์ตูนยังอยู่กับสังคมต่อไปนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ